ยังอยู่ที่ บรรยากาศวันเด็กนะ ร่วมได้

เขามีการหยิบประเพณีเก่าที่ไม่หายากแล้ว

แล้วก็ที่สำคัญเปิดฟรีตลอดทั้งวันด้วย
ไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณกมลวรรณการีพัฒน์
พร้อมแล้วอยู่ที่มิวเซียมสยามค่ะ

บรรยากาศที่มิวเซียมสยามนะคะ
มีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ

มาร่วมสนุกกับประเพณีการละเล่นของไทย

เข้าชมพิพิธภัณฑ์ฟรีตลอดทั้งวันค่ะ

เป็นอีกสถานที่ในกรุงเทพมหานคร
ที่มีการจัดงานวันเด็กในปีนี้นะคะ
ภายใต้คอนเซ็ปต์การละครั้งหนึ่งนะ

ตอนไทยละเล่นไทยประเพณี

ได้รู้จักการละเล่นและประเพณีท้องถิ่น
ที่หาร่วมสนุกได้ยากในปัจจุบัน

เข้าชมพิพิธภัณฑ์ฟรีตลอดทั้งวัน
ในวันเด็ก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ค่ะ

ให้กลายเป็นสนามเด็กเล่นกลางแจ้ง
พร้อมต้อนรับเด็กและผู้ปกครอง
ให้เข้ามาท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์

ในรูปแบบแหล่งเรียนรู้สร้างสรรค์ค่ะ

ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ครอบครัวกับปิยพันธ์นะคะ

ใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุด

ที่มีนอกเหนือจากห้องเรียน
เป็นแฟนเพจของมิวเซียมสยามนะครับ
แล้วก็รู้ว่าเขามีจัดกิจกรรม

แล้วก็กิจกรรมที่ทางมิวเซียมสยามจัด

ให้เห็นประเพณีการละเล่นของไทยในอดีต

อยากให้ลูกได้มารู้ว่าในอดีต

ดีใจที่ได้ มีกิจกรรมเยอะให้ทำค่ะ
จากนี้นะคะภายในงานยังมีโซนงานประดิษฐ์
ของเล่นท้องถิ่นจากวัสดุรักโลก
ทั้งกิจกรรมประดิษฐ์เรือไม้ลำปอ

ใช้เวลาว่างอย่างมีประโยชน์ร่วมกับครอบครัวค่ะ
สำหรับผู้ปกครองนะคะที่สนใจจะพาบุตรหลานค่ะ
มาเที่ยวกิจกรรมงานวันเด็กที่มิวเซียมสยามแห่งนี้นะคะ
ยังสามารถเดินทางมาได้ค่ะจนถึงเวลาห้าโมงเย็น
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมิวเซียมสยามค่ะ

กลายเป็นเด็กไทยนะครับ แอบอิจฉาผู้สื่อข่าวเราเหมือนกันนะ

ผู้ประกาศน่าจะใส่ชุดนักเรียนวันนี้วันเด็ก
ก็เกรงใจสายตาชาวบ้านเขานิดนึงเหมือนกัน
ชุดกันหน้าอาจจะค้านกันนะคุณผู้ชม